คุณผู้ชมครับไปดูนวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมกันนะฮะ

ในการที่จะให้พี่น้องชาวสวนตาน
ได้ขึ้นไปเก็บน้ำตาลตะโนด

ไปดูลิฟต์ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ มาก สูงมากใช่ไหม

ลิฟต์สำหรับขึ้นต้นตาลตะโนด
เป็นนวัตกรรมที่คณะวิศวกรรมศาสตร์
และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี

ยังไงฮะคุณใส่ ดึนขึ้นมาอย่างนี้
นี่นะครับคือทีมงานผู้ประดิษฐ์เขาก็บอกว่า
อาชีพทำตาลตะโนดเป็นอาชีพท้องถิ่นของคนเพชรบุรี
น้ำตาลหวานมาจากเมืองเพชรทั้งนั้นเลยนะครับ
แต่การปีนต้นตาลตะโนดไปเก็บน้ำตาลสด
เก็บลูกตาลและใบตาลมันมีความเสี่ยงสูง
จึงร่วมกันคิดลิฟต์สำหรับขึ้นต้นตาลตะโนดมา
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรรับน้ำหนักได้ขนาดไหนนี่ ก็พี่ท่านนี้ มาพิสูจน์ให้ดูเลย เขาไม่ได้บอกมานะน้ำหนัก เนี่ยนะแต่บอกว่าแข็งแรงทนทานนะฮะลิฟต์ขึ้น ตาลโตนด โอ้ คนนี้เอาน้ำหนักเท่าไหร่คะ อ๋อเหรอเออ

เป็นบันไดเหล็กยึดติดกับลำต้นตาลตะโนด
ทำหน้าที่บังคับลิฟต์ขึ้นลงแนวดิ่ง
มีลวดสลิงดึงลิฟท์ที่ปลายสุดของราง
และส่วนที่สองก็คือชุดควบคุมลิฟต์นะฮะ
เป็นเครื่องยนต์ขนาดห้าแรงม้าแล้วก็ชุดไฮโดริกนะครับ
ทางทีมประดิษฐ์ได้ทำลิฟต์มาสองแบบ
คือแบบชุดควบคุมอยู่ร่วมกับตัวลิฟต์เลย
คนควบคุมก็ขึ้นไปพร้อมกับลิฟต์

ชุดควบคุมแล้วก็ตัวลิฟต์มันจะแยกกัน
โดยชุดควบคุมจะอยู่กับตัวรถ
สามารถย้ายไปตามต้นตาลต้นต่างได้คุณ

เก็บต้นนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปเก็บอีกต้นหนึ่ง

และลิฟต์สามารถรับน้ำหนักได้ สามร้อย กิโลกรัม

แต่ว่าเขายืนยันว่าลิฟต์เนี่ย

ความเร็วปกติอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรต่อวินาที
แล้วก็ปรับความเร็วช้าได้ตามต้องการ
พอมันจะถึงยอดก็ช้าหน่อยช้าหน่อยจะเก็บตานอยู่แล้วนะฮะ